คุณผู้ชมครับดูเรื่องของนางงามชื่อดังหน่อยนะฮะ
แล้วก็ไปเข้าถึงห้าคนสุดท้ายเวทีนางงามจักรวาลสองพันสิบเก้าด้วย
ทีนี้มีดราม่าเกิดขึ้นก็คือเรื่องข้อสัญญาทางกฎหมายกับทางกองประกวดของเธอนะครับ
พอพ้นจากตำแหน่งแล้วไม่ได้ครองมงกุฎต่อต้องคืนให้กับกองประกวด
ก็มีประเด็นดราม่าวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเยอะแยะ
ราม่าเยอะมากทั้งเรื่องของมงกุฎที่ไม่ได้รับเรื่องเงินรางวัลเรื่องสัญญาต่างนานา

เสียงวิภาควิจารณ์ด้านลบก็มีให้กำลังใจก็เยอะนะ

วันนี้ฟ้าใสกับผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็ทนายความ
ก็เลยไปพบผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
เพื่อขอความช่วยเหลือด้านกฎหมายและปรึกษาทางคดีนะครับ
ทางตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบแล้วเนี่ย
โดยเฉพาะเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ต่างนะฮะ
การต่อว่าต่างเนี่ยมันก็เข้าข่ายลักษณะของ
กฎหมายคดีอาญามินประมาทนะครับ
ยังไม่เข้าข่ายความผิดพรบคอมพิวเตอร์
ก็เดี๋ยวจะส่งให้กับท้องที่คือสอนอพหนโยธินเนี่ย

เดี๋ยวฟังฟ้าใสนะฮะ
ประสงค์ของหนูจริงตอนแรกไม่ได้ออกมาเพื่อเรียกร้องอะไรเลย
แต่แค่อยากจะให้ความจริงกระจ่างแล้วก็ปรากฏค่ะ
คือถ้าเอามงกุฎเสร็จก็คือจบ คือจบเลยใช่ไหม

ที่ผ่านมาที่เขาเรียกว่าตั้งแต่เดือนธันวา
จนถึงปัจจุบันหนูก็ได้เจอกับหลากหลายสภาพจิตใจเอาแบบนี้ดีกว่าค่ะ
ที่ตอนนี้รู้สึกว่ารู้สึกแบบโล่งแล้ว